พาคุณผู้ชมไปดูที่นี่หน่อยจังหวัดสุโขทัย
ไปพบกับคุณลุงสุดเจ๋งท่านหนึ่ง
เขาเนี่ยสร้างรายได้หลังเกษียณด้วยการผลิตเป็นรถของเล่นไม้

คุณรถของเล่นทำจากไม้
ทำจากไม้ แล้วสร้างรายได้ได้ดีเลยอะ
น่ารักมากเดี๋ยวพาไปดูเด็กน่าจะชื่นชอบนะคะ
พาคุณผู้ชมมาที่นี่เลยเลขที่ สามสิบแปด หมู่ สาม บ้านปากคลองเรือตำบลตะโหนด
อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย
ไปพบกับลุงหมดอินทโชธอายุหกสิบเจ็ดปี
คุณลุงเป็นคุณลุงเกษียณนะเนาะก็ไม่ชอบอยู่นิ่งอะนะ
อยากทำนั่นทำนี่งัดเอาฝีมืองานช่างเกี่ยวกับงานไม้ออกมาทำเลย
แล้วสร้างรายได้ด้วยก็คือการทำรถของเล่นจากไม้ขาย
เป็นรายได้เสริมในช่วงหลังเกษียณแล้วคุณดูดิ เจ๋งมาก เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อารมณ์เหมือนรถสองแถว ที่รับส่งนักเรียนในสมัยก่อน รถสองแถว
ยังเป็นอยู่เปล่านะเพราะผมเคยเรียนอยู่สุโขทัยเคยนั่งรถแบบนี้ไปเรียนใช่ เขาเรียกว่าสองแถวก็จริงแต่มันจะมีแถวกลางด้วยตอนสมัยนั้นอะเพราะจะได้ เอาเป็นรถสองแถว

คุณลุงจุดเริ่มต้นของการทำรถของเล่นไม้
เริ่มมาจากว่าพักจากการทำนาข้าวและ
ซึ่งคุณลุงก็ลองเอาเศษไม้มาใส่ไอเดียในการทำ
แล้วก็ใช้ฝีมืองานช่างที่ตัวเองมีในการประกอบไม้เนี่ยนะ

พอดีช่วงนั้นมีคนมาเห็น
ก็เลยบอกว่าคุณลุงทำรถของเล่นส่งขายให้หน่อย
นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ลุงก็เลยยึดอาชีพเป็นงานแบบ

ค่ะ สร้างรายได้ให้กับตัวเองในช่วงวัยเกษียณแบบนี้นะคะ ครับ
รถของเล่นที่คุณลุงขายมีหลายชนิด
ไม่ได้มีแต่รถสองแถวแบบที่คุณชนะบอกนะ

เป็นรูปรถบรรทุกสิบล้อก็มีนะคะ

มีรถตุ๊กเยอะแยะ มากมายเห็นไหมโอ้ยดู สิ
แล้วลงสีออกมาสวยงามมากคุณ

ที่มันเทของได้อย่างนี้นะ
ก็เลยทำให้คุณลุงมีรายได้ที่น่าพอใจมากต่อเดือนนะคะ
ขายอยู่ที่คันละห้าร้อยไปจนถึง สามพัน บาท

ก็ใครสนใจอยากจะอุดหนุนคุณลุง

โทรศัพท์เราขึ้นไว้ให้ด้านล่างแล้วนะจ๊ะ
ครับ เนาะ งานฝีมือ แบบนี้ต้อง สนับสนุนเลยนะคะ ค่ะ ทำเองหมดเลยอะเก่งมากเลย